ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะครับจะพาท่านผู้ชมย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางกรุง
ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตถึงยี่สิบศพนะครับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก
เหตุการณ์ระเบิดที่ราชประสงค์นะครับ
สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกิดเหตุระเบิดที่แยกราชประสงค์ใกล้ศาลเท้ามหาพรหม
กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาสักการะสารเท้ามหาพรม
พ่อค้าแม่ค้าและผู้คนที่สัญจรไปมาถูกแรงระเบิดทำให้เสียชีวิต ยี่สิบ ราย บาดเจ็บ หนึ่งร้อยสามสิบ คน
บ่ายวันรุ่งขึ้นเกิดเหตุระเบิดอีกครั้งใกล้ท่ามเรือสาธรณ์ในแม่น้ำเจ้าพระยาใต้สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสิน
กล้องวงจรปิดเห็นนาทีคนร้ายใช้เท้าเขี่ยมระเบิดลงไปในแม่น้ำแล้วเดินออกไปจากนั้นไม่นานระเบิดก็ทำงานโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้บาดเจ็บ
มือปราบฝีมือดีถูกระดมวางแผนแกะรอยหาตัวคนร้ายชุดสืบสวนหาเบาะแสจากกล้องวงจรปิด
กระทั่งพบชายต้องสงสัยทิ้งกระเป๋าเป้ไว้บนม้านั่งในที่เกิดเหตุก่อนเดินไปเรียกรถตุ๊กๆไปลงที่บริเวณหัวลำโพง
หลังจากเขาจากไปไม่นานก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นสอดคล้องกับคำให้การของพยาน
ที่สำคัญพบว่าผู้ก่อเหตุเป็นชาวต่างชาติ
ขณะที่ทางการไทยเชื่อเป็นฝีมือของผู้เสียประโยชน์ในการค้ามนุษย์
และยืนยันไม่ใช่การตอบโต้ไทยที่ส่งตัวผู้ลิภัยชาวอุยกูให้จีน
โดยได้ภาพผู้ต้องสงสัยจากกล้องวงจรปิดจับกลุ่มได้เพียง
ทั้งหมดนี้ก็อยู่ในห้องพักซึ่งซึ่งสองท่านเนี่ยมีสองคนมีส่วนเกี่ยวข้องที่ออกหมายจับไป
อยู่ด้วยกันครับอยู่ในพื้นที่พักเนี่ยครับ
การทางสืบสวนล้วนครับว่าเขาเป็นกลุ่มเดียวกันเดินทางมาที่นี่
ย้ายมาจากที่นี่มาพักที่นี่หรือพักสองที่สลับที่พักไป
ขอยืนยันว่าทั้งหมดถูกตัวถูกตัวถูกกลุ่ม
ว่าเราจะรีบจับกลุ่มคนที่เหลือมาให้เร็วที่สุดได้อย่างไร
สิงหาคมตำรวจจับกลุ่มอาเด็มคารดักได้ที่อพาร์ทเมนต์ย่านหนองจอก
เดือนต่อมายูซูฟูถูกจับได้ที่พรมแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสาแก้ว
ทั้งคู่ให้การรับสารภาพในชั้นสอบสวน
ถูกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่กลับคำให้การเป็นปฏิเสธในชั้นศาล
อ้างว่าที่รับสารภาพเพราะถูกกดดันและไม่เข้าใจภาษา
ผ่านไปสองปีวันนาสวนสันหรือไมซาระ
ถูกจับกลุ่มที่สนามบินสุวรรณภูมิ
หลังตำรวจสืบสวนขยายผลพบว่า
เธอและสามีชาวตุรกีเป็นผู้เช่าห้องพักให้ผู้ก่อเหตุอยู่อาศัย
ทั้งสามคนถูกดำเนินคดีที่สารทหารกรุงเทพ
เนื่องจากขณะเกิดเหตุอยู่ในยุคของรัฐบาลคอสช.
ก่อนถูกโอนคดีมายังสารอาญากรุงเทพใต้

ระหว่างพิจารณาคดีในศาลทหาร
อาเด็มและยูซูฟูถูกควบคุมตัวที่เรือนจำมธบสิบเอ็ด

ถูกย้ายไปคุมขังที่เมืองจำชั่วคราว
ภายในกองพันธหารราบมณฑนทหารบกที่สิบเอ็ด

ส่วนวันนานได้รับการประกันตัว
โดยคดีนี้มีอุปสรรคอยู่ที่ภาษา
เนื่องจากอาเดมรู้เพียงภาษาอุยกู
จึงต้องมีล่ามแปลไทยเป็นอังกฤษ
และล่ามแปลอังกฤษเป็นอุยกูอีกต่อหนึ่ง
โดยคดีนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีในชั้นศาล
ตุลาคมนี้สารนัดพร้อมคู่ความ
เพื่อกำหนดวันนัดสืบพยานโจทย์
และพยานจำเลยอีกครั้ง